ปวดใจของคนที่มีบ้านแล้วให้เขาเช่าค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ได้ดูแลเหมือนกับที่เราดูแลนะคะ

ต้องบอกว่าที่ที่ให้เช่าเนี่ยนะคะเป็นอาคารพาณิชย์ราคาหลายล้านค่ะ
แต่ว่าพอไปดูจริงเนี่ยเขาบอกกลายเป็นที่เก็บขยะ

เป็นอาคารของเราเราจะรู้สึกยังไงคุณผู้ช ม โอ้โ ห
แล้วมันไม่มีการใช้งานมันไม่มีการทำความสะอาด

นี่คือเจ้าของบ้านเขาโพสต์ระบายนะคะ
ความรู้สึกในเฟซบุ๊กโอ้โหจานไม่ล้าง
ละเกะละกะเต็มไปหมดสภาพบ้านของเขาเนี่ยนะคะ
บอกว่ามันเป็นอาคารพาณิชย์หลักล้านนะคะ
ตอนนี้มันอยู่ในสภาพนี้คุณผู้ชมค่ะ
เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นแห่งหนึ่งนะคะ

คุณเก๋นัทธศิลป์เจ้าของอาคารค่ะ
เธอเล่าบอกก็ตกลงกันให้นายเศรษฐศักดิ์เนี่ยเช่า
เพื่อเปิดเป็นร้านขายอาหารอีสาน
เช่าตอนแรกก็ดีสักพักเริ่มค้างค่าเช่า
พอทวงถามก็บ่ายเบียงเธอเลยต้องมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วคุณผู้ชมดูโอ้โหนี่สภาพ
นี่นอกบ้าน ในบ้าน

ภรรยาหนีไปมีคนใหม่ตัวเองก็ไม่มีเงิน
ก็เลยไม่มีจ่ายทั้งค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟ

โอ้โหแล้วพอเข้ามาเจอสภาพนี้ค่ะ
โอ้โหมันไม่เหลือมันไม่เหลือสภาพเลยค่ะ
เขาบอกอาคารของเขาเนี่ยราคาสี่ล้าน

มีขยะมีของเหลือใช้เกือบทุกอย่าง
ห้องน้ำห้องซ่วมแทบจะใช้การไม่ได้

โอ้เริ่มต้นตรงไหนก่อนดีล่ะคะเนี่ยถ้าจะเก็บเนี่ย

ผู้สื่อข่าวก็ไปคุยกับนายเศรษฐศักดิ์นะคะ
บอกกำลังเก็บข้าวของย้ายออกจากอาคารนะคะ
ก็พูดเพียงว่าภรรยาหนีไปมีคนใหม่ทิ้งลูกสาวสี่ขวบเอาไว้

เพราะภรรยาเอาไปหมดก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
แต่พอถามเรื่องขยะในบ้านก็ไม่ได้รับคำตอบเรื่องนี้ค่ะ
เข้ามาอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับความจริงเนี่ยคือว่าต้องมาเคลียร์ด้วยกัน
แต่เขาหนีไปเลย
ค่าบ้านก็สองเดือน
นี่แหละค่ะสภาพนี้ก็

คุณนัทธศิลป์กับคุณเศรษฐศักดิ์นะคะ
แต่สภาพบ้านที่เห็นตอนนี้นี่ก็ต้องบอกว่างานหนักแล้วค่ะ